ไม่มีตังค์จ่ายค่ายาบ้า สี่พันเมตรคุณผู้ชม
ทีนี้หัวโจกคนนี้เลยไปเอาแฟนสาววัยสิบเจ็ดของเพื่อนร่วมแก๊ง
ลากไปข่มขืน สามสี่ คืนนะคะคุณผู้
แล้วท้ายที่สุดนะโดนเจ้าหน้าที่กดดัน
จนหัวโจกต้องเอาเด็กวัยสิบเจ็ดมาปล่อยไว้ใต้สะพาน
แล้วดูนาทีที่น้องวัยสิบเจ็ดกับแม่ได้เจอกันนะ

คือมาปล่อยทิ้งไว้ใต้สะพานแบบนี้เมื่อวานตอนเช้าอะค่ะ
แล้วพอแม่ได้มาเจอลูกเนี่ยโอ้โห

ซึ่งก่อนที่จะได้เจอกันเนี่ยนะน้องโทรศัพท์หาแม่
บอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะหนูสบายดี
แม่ไปถอนแจ้งความเถอะหนูอยากกลับบ้านแล้วสายก็ตัดไป
ท้ายที่สุดนี่ค่ะได้มาเจอหน้ากันแล้วแม่ลูกนะคะ
คนที่เป็นหัวโจกที่ลากตัวไปข่มขืนเนี่ยนะ
เอาตัวน้องสิบเจ็ดมาปล่อยทิ้งไว้ใต้สะพาน
ทางแยกหินกองที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้น้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
เขาเป็นแฟนของคนที่อยู่ในแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วโดนหัวโจกเนี่ยหลอกไปข่มขืนตั้งแต่วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนนะคุณ
ทีนี้พอเมื่อวานทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองกดดันหนักไง
เจ้าหัวโจกที่เอาตัวน้องไปข่มขืนก็เลยเอาตัวน้องมาปล่อย
แล้วหลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่เขาไปเจอตัว
คบหากับแฟนผู้ชายอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน

แล้วในบอสมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตัวน้องผู้หญิงสิบเจ็ดเนี่ยเคยห้ามแฟนแล้วนะ
แต่ในบอสเลิกไม่ได้
จนคืนวันที่เกิดเหตุนะคะปรากฏว่าในบอสที่เป็นแฟนของน้องวัยสิบเจ็ดเนี่ย
ให้น้องไปรับของจากผู้ชายคนหนึ่งน้องรู้ชื่อปราโมท
ทีนี้พอน้องไปรับของก็โดนนายปราโมทที่เป็นหัวโจกนี่แหละหลอกไปขึ้นรถที่ปากช่องที่โคราช แล้วก็ยึดโทรศัพท์ โอ้โห
ปราโมทเนี่ยบังคับข่มขืนแล้วก็บอกว่าที่ต้องข่มขืนเนี่ยเพราะว่าบอสแฟนเธอน่ะ
ติดหนี้ค่ายาบ้าชั้น สี่พัน เมตรก็คือ สี่หมื่น บาท
เหมือนเอาเธอมาถ่ายดอกอะ เออคือโดนข่มขืน
ก็ช้ำใจจะแย่พอมารู้ความจริง ช้ำใจยิ่งกว่าอีก แฟนเป็นคน แล้ว ไม่ใช่แค่ในบอสแฟนที่ติดหนี้นะพี่ชายของ
บอสก็ติดหนี้ด้วยเอาฟังน้องวัยสิบเจ็ดผู้เสียหายเล่าหน่อยค่ะ
ขี่รถเขาบอกว่าจะมีคนโทรมาแล้วให้ขี่รถไปตาม ตามที่เขาบอก

ขี่ไปตามแล้วเขาก็บอกให้ไปจอดบ้านหลังนั้น
เขาบอกจอดไว้บ้านเจ๊เขา
แล้วเขาก็ให้ขึ้นรถตามจริงหนูก็ไม่รู้ รถสีอะไรครับ

แล้วไงต่อครับใครมารับครับวันนั้น
คนนี้แหละ
อ่า ประมาณกี่คนครับวันนั้น

อ่า แล้วเขารับตัวหนูไปแล้วไปไหนต่อครับ
แล้วเขาก็ขี่ออกมาเขาเห็นไฟ

เออเนี่ยน้องก็กลัวพยายามจะขอร้องนายปราโมทอะ
แต่ก็ไม่ยอมอะโดนข่มขืนตลอดเลยนายปราโมทเขาก็บอกเนี่ย
หักลบกบหนี้กันแล้วนายปราโมทเขาก็มีการพูดคุยกับในบอส
แฟนของน้องรวมถึงพี่ชายของนายบอสด้วยตัวน้องผู้เสียหายไม่เคยรู้เลยนะ
ว่าฉันอาจจะโดนหลอกแบบนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวน้องวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ไปให้คุณหมอตรวจหาร่องรอยการถูกข่มขืนแล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวในบอส
แล้วก็พี่ชายของในบอสเนี่ยมาสอบปากคำแล้วจะออกหมายจับนายปราโมท
จะดำเนินคดีแต่คุณผู้ชมนายปราโมทไม่ธรรมดานะ
เพราะว่าเพิ่งออกจากคุกมาเมื่อห้าสิงหานี้
ระทำชำราวภาคผู้เยาว์คดียาเสพติดเป็นบุคคลอันตราย ออกมาได้ยังไงอะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวก่อนคดีที่ที่พูดมาทั้งหมดหนักมาก
แล้วก็ไม่มีการลดห่อนโทษด้วยนะ คือเขาเพิ่งพ้นโทษมา
พ้นโทษห้าสิงหาคมแล้วพอพ้นโทษปั๊บเอาต่อเลย
ค่ะกลับเข้าไปที่เดิมอยู่ยาว ยาวกันไปครับ